ช่วงนี้เราจะมาดูแนวโน้มอาหารในตลาดของอังกฤษกันบ้างนะครับ
ซึ่งเทรนด์ส่วนใหญ่ก็ยังคงเน้นอาหารเพื่อสุขภาพ
แต่ว่าอาหารที่ทำจากแมลงอย่างเช่นแมลงอบแห้ง
กำลังได้รับความสนใจไม่น้อย
อกจากนั้นก็ยังมีไอศครีมที่ใส่สารให้ความหวาน

รวมไปถึงวัตถุดิบที่มีจุลินทรีย์ช่วยในการย่อย
รวมไปถึงน้ำมันอาโวคาโด
ที่ใช้ประกอบอาหารนะครับที่ต้องใช้อุณหภูมิสูงได้
แต่ก็ให้ประโยชน์ไม่ต่างจากการใช้น้ำมันมะกอกครับ

ความนิยมในการรับประทานแมลงในหลายประเทศทั่วโลกมีมากขึ้น
บรรดาคนที่อยู่ในวัฒนธรรมตะวันตกต่างพากันประหลาดใจ
เพราะแต่ไหนแต่ไรมาชาวยุโรปไม่นิยมรับประทานแมลงกัน
จนกระทั่งเมื่อเร็วนี้มีบริษัทหนึ่ง
ที่พยายามจะเปลี่ยนทัศนคติของผู้บริโภคในยุโรป
จิมินี่คือร้านผลิตอาหารและขนมแปรรูปจากแมลง
ไม่ว่าจะเป็นสแนคบาร์ทำจากแมลงหรือแมลงทอดกรอบรสชาติต่างๆ
นำมาใส่แพ็คเกจสวยงามวางขาย
ลูกค้าที่เห็นต่างอยากจะลิ้มลอง
แมลงอบแห้งเหล่านี้เป็นแมลงที่ถูกเลี้ยงมาในฟาร์มพิเศษในเนเทอร์แลนด์
จากนั้นนำไปแปรรูปที่โรงงานทางตอนใต้ของกรุงปารีส

ภารกิจของเธอกับทีมงานคือการปรับเปลี่ยนทัศนคติของผู้บริโภค
และในงานเทศกาลอาหารเพื่อสุขภาพ
ที่ผู้คนต่างมาสัญหาของกินอร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ
ลูกค้ารายนี้ในตอนแรกดูไม่ค่อยจะแน่ใจและไม่กล้าชิมเท่าไหร่นัก
แต่พอได้ลองเท่านั้นเขาก็บอกว่ามันน่าอัศจรรย์มาก
ขณะที่ลูกค้าอีกคนหนึ่งยอมรับว่ามันกรอบอร่อย
และเขารู้สึกชอบขึ้นมาแล้ว
เจ้าของร้านบอกว่าเป็นหน้าที่ของพวกเธอที่จะต้องให้ความรู้กับลูกค้า
เรื่องโปรตีนทางเลือกอื่นๆ นอกเหนือจากเนื้อสัตว์ที่ผู้คนรับประทานกัน
เนื่องจากตอนแรกคนที่นี่ไม่ได้มีวัฒนธรรมการกินแมลงมาก่อน
แต่พอได้เรียนรู้ว่ามันมีโปรตีน มีสารอาหาร
ก็เลยหันมาบริโภคกัน
โดยเชื่อว่าในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หรือในอีกประมาณ สามสิบ ปีนับจากนี้
จะมีผู้คนกว่า เก้าพัน ล้านคน ต้องสรรหาแหล่งอาหารใหม่ๆ
และเธอเชื่อว่าแมลงเป็นทางเลือกที่ยั่งยืน
สำหรับโปรตีนที่จำเป็นต่อร่างกายมนุษย์
ทางด้านนางโซรายากาเดลรับผู้จัดงานเปิดเผยว่า
จากที่ได้ไปสัมมนาในแวดวงอาหารในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา
ร่วมกับบรรดาผู้เชี่ยวชาญ
พวกเขาต่างบอกว่าแมลงคืออาหารแห่งอนาคต
ซึ่งในตอนนั้นเธอไม่เชื่อว่าคนจะกินแมลงกันเป็นเรื่องปกติ
จนกระทั่งการจัดงานปีนี้พบว่ามีอยู่สองเจ้าที่มาออกร้าน
เป็นร้านที่ทำเกี่ยวกับอาหารแปรรูปทำจากแมลง
เหนือจากแมลงยังมีไอศครีมที่เฮลตี้ที่สุดในโลก
ทำจากวัตถุดิบเพื่อสุขภาพความหวานจากพืชธรรมชาติ
ผสมโปรไบโอติกที่ดีต่อการขับถ่าย
นมที่ใช้เป็นนมคุณภาพดีจากเจอร์ซี่
เด็กสามารถรับประทานได้โดยไม่ทำลายสุขภาพ
ขณะที่น้ำมันมะกอกกำลังเป็นสุดยอดของน้ำมันที่ใช้ในการปรุงอาหาร
เพราะเป็นไขมันดี มีวิตามินอี มีโอเมก้าสาม
แต่ที่สุดยอดกว่านั้นคือน้ำมันอโวคาโด
ที่สามารถปรุงด้วยความร้อนได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส
โดยไม่เสียคุณค่าทางอาหาร
ในขณะที่น้ำมันมะพร้าวสามารถใช้ความร้อนได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส
กว่าที่น้ำมันจะไหม้และดำ หากรับประทานเข้าไปก็จะทำให้เสียสุขภาพ
ชีเลียนอโวคาโดออยคือบริษัทผู้ผลิตน้ำมันจากผลอโวคาโด
ใช้กรรมวิธีการสกัดเย็นจากอโวคาโดบด
ขวดหนึ่งมีราคาประมาณ สิบ ปอนด์
กุยเซเป้มาโมเจ้าของกิจการกล่าวว่า
การจะผลิตน้ำมันอโวคาโดให้ได้ หนึ่งจุดสอง ลิตร
ต้องใช้เนื้ออโวคาโดถึง สิบ กิโลกรัม
ส่วนเจ้าอื่นในท้องตลาดอาจจะปนเปลือกหรือเมล็ดเข้าไป

เขาบอกว่าแม้ตอนนี้ยังไม่มีกระแสน้ำมันอะโวคาโด

ผู้บริโภคจะเห็นประโยชน์ของสิ่งนี้
และความต้องการของตลาดจะเพิ่มขึ้นเอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน